ว่าเวลาสั่งของแล้วมันไม่ตรงปกอะ

ที่เห็นอยู่นี่เป็นปลาเค็มนะคะ

ใช่ค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ

เวลาเจ้าของเนี่ยเขาหยิบขึ้นมาดูบนมือเนี่ยนะคะ

แล้วเขาก็ระบุเตือนภัยเอาไว้ด้วย
เขาบอกว่าใครคิดจะสั่งปลาเค็มกับเพจนี้

ตอนนี้โดนเพจมันบล็อกไปแล้วจ้า
เจ้าของคลิปบอกกับทีมข่าวเที่ยงของเรานะคะ
ว่าตัวเขาเนี่ยสั่งปลาเค็มอันนี้ค่ะ

สั่งราคาชิ้นละสิบบาท

เพราะเห็นว่าปลาเข็มที่แม่ค้าเอามาโพสต์เนี่ย
ชิ้นขนาดกลางแล้วก็มีราคาถูก
รวมกับค่าส่งก็สี่สิบบาท

เออแต่ทำไมตอนส่งมามันเหลือแค่นั้น

แล้วตอนที่เขาสั่งนะคะสิบชิ้นเนี่ยก็บวกกับค่าส่งเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทกับปลาแบบนี้ที่เราเห็นหน้าเพจเฮ้ยมันคุ้มนะ
มันน่าสนใจมันน่าสั่งนะแต่ปรากฏว่าหลังโอนเงินไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าร้านนี้เงียบไปสี่วัน
เธอเลยทักท้วง สุดท้ายก็เงียบหายอีก ทีนี้ก็เลยทวงไปเรื่อยๆทวงไปเรื่อยๆคิดว่าถูกโกงแน่ๆนะคะ แล้วก็ไปต่อว่าทางกล่องข้อความ สุดท้ายแม่ค้าส่งปลามาจริงๆค่ะ ไม่ได้โกง ส่งมาจริงๆ แต่พอแกะดูมันไม่ตรงปกอะดู ดูสินะคะ ปลาตัวนิดเดียวเองอะนะคะ ก็เลยนำเรื่องราอืม วนี้ไปโพสต์เอาไว้ในในกลุ่มของกิน เพื่อให้คน
ไม่ตกเป็นเหยื่อกับเธออีกสำหรับปลาเค็มที่ได้มานะถามว่าเธอจะเอาไปทำอาหารจะเอาไปกินไหมเธอบอกเหอะไม่อะไม่ไม่กล้าทานนะคะเอาไปทิ้งให้หมดเอาไปทิ้งหมดเลยแล้วก็ฝากเตือนไปถึงคนที่ชอบซื้อของออนไลน์ด้วยนะคะว่าอย่าไปเห็นแก่ของถูกตรวจสอบให้ดีก่อนดูรีวิวลูกค้าคนเก่าๆด้วยจะได้ไม่ถูกหลอกเหมือนเธอนะคะ